หล่อพระพุทธรูปยังมีเคล็ดลับที่สำคัญซึ่งจะทำให้ได้องค์พระพุทธรูปที่มีเนื้อผิวสวยงามก็คือ
ขั้นตอนของการเข้าดินอ่อน ซึ่งเป็นขั้นตอนที่เกิดขึ้นหลังจากที่ช่างได้ทาน้ำมูลวัวและทิ้งไว้ให้แห้งดีแล้ว
ในขั้นตอนของการเข้าดินอ่อนช่างจะต้องมีการใช้และนวดส่วนผสมให้เข้ากัน
โดยการนำดินนวลมาผสมกับทรายในสัดส่วนดินนวลหนึ่งส่วนและทรายสามส่วน
วดให้เข้ากันดีแล้วช่างก็จะนำมาพอกให้ทั่วทั้งองค์พระพุทธรูป
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพ